ชาวบ้านตกออกตกใจอยู่รถคันนี้สวนทางมาได้ยังไง
แล้วก็จุดที่สวนทางไม่ใช่ถนนธรรมดานะ
เป็นสะพาน ไปดูคลิปกันนะครับ

คนที่ขับรถไปในเลนส์ปกติเขาตกใจ
พี่พี่คันนั้นทำไมไปอยู่เลนนู้น
เป็นใครจะไม่ตกใจล่ะคะคุณ
แล้วก็น่าจะตกใจหนักถ้ารถคันที่กำลังขึ้นสะพานมา

รถคันที่ขึ้นสะพานมาก็คงตกใจเหมือนกัน
พี่พี่มาได้ยังไงในเลนส์นี้นะครับ
นี่แหละฮะรถเก๋งวีออสสีฟ้าขับสวนเลนชาวบ้าน
บนสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองนะครับ
เจ้าของคลิปเล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
บอกว่าผมขับมาจากฝั่งเทศบาลตำบลท่ามกานะ
ใช้สะพานจันทรุเบกษาเชื่อมระหว่างตำบลท่ามกากับตำบลหวายเหนียว
ผมก็ขับตามเส้นทางปกติของผมตามคลิปที่เห็น
แล้วก็เจอรถเก๋งคันนั้นแหละคุณสีฟ้าเนี่ยนะฮะ
ขับย้อนสอนคือขับเคียงข้างผมไปแต่เขาย้อนสอนฮะ
ผมตกใจแล้วก็งงผมก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้นะครับ
พอผมขับแซงขึ้นไปแล้วก็มองกระจกหลัง
ยังเห็นว่าคนขับเนี่ยตีไฟไล่รถคันอื่นด้วยก็คือปิ๊บไฟปิ๊บไฟเนี่ย
บอกขอทางขอทางเนี่ยนะครับหรือว่าคนขับรถคันสีฟ้านี้
อาจจะไม่ใช่คนพื้นที่แล้วก็ไม่ชินเส้นทางนะครับ
สำหรับสะพานจันทรุเบกษาเนี่ยก่อสร้างเพิ่มเติมจากเดิมเนี่ย
มีแค่สองเลนสวนกันเพิ่มเป็นฝั่งละสองเลนนะครับ
มีราวสะพานกั้นแบ่งฝั่งถนนก็คือแบรีเออร์ตรงกลางเนี่ยนะฮะ
เสร็จเกือบทั้งหมดเหลือไฟส่องสว่างแล้วก็เส้นจราจร
ป้ายเตือนเนี่ยยังไม่เรียบร้อยดังนั้นชาวบ้านก็เลยบอก
สงสัยเป็นสะพานสร้างเสร็จใหม่ๆหมาด อืม
คนบางคนอาจจะอะไรนะไม่ชิน
เข้าใจผิดอย่างนี้หรอเข้าใจผิด
ผู้สื่อข่าวของเราลงสำรวจเส้นทางตามคลิปที่เห็นเนี่ยนะครับ
ก็พบว่ามีบารีเออร์สีส้มวางอยู่เชิงสะพานนะครับ
ไม่มีราวเหล็กหรือสิ่งใดทำเป็นแนวที่จะไม่ให้รถเนี่ย
เข้าผิดช่องจราจรได้
ใต้สะพานยังเป็นจุดกลับรถได้อีกนะครับ
นั่นอาจจะทำให้รถที่กลับลอดใต้สะพานนะฮะ
พอออกมาแล้วเข้าใจผิดแล้วมีภาพจริงใช่ไหมครับ
ภาพของถนนที่เราลงพื้นที่ในการสำรวจเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าทีมข่าวก็ไปดูนะไอ้จุดแบรีเออร์
หรือว่าอะไรต่างอาณาเนี่ย
เราจะเห็นว่าบางคนอาจจะเข้าใจผิดได้บ้าง เออ ค่ะ